เรื่องนี้บ้าง อันนี้เป็นความคืบหน้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณสันตินะคะ ที่ก่อเหตุฆ่าสองสามีภรรยาที่ไต้หวัน แล้วก็อย่างที่บอกว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุด้วยล่าสุดตำรวจกองปราบปรามจับกุมธนวัฒน์ผู้ต้องหาอีกรายที่ร่วมกับนายสันติในการก่อเหตุเนี่ยได้แล้วนะคะ
หลังจากนายสันติสุภอภิรดีไพลินผู้ต้องหาฆ่าสองสามีภรรยาที่ไต้หวันเนี่ยคือเขารับสารภาพนะคะว่าร่วมกับเพื่อนคนไทยอีกสองคนก่อเหตุก็คือนายสามารถแซ่หลีและนายธนวัฒน์พุ่มเข็มทองและทั้งคู่ก็เดินทางมาที่ไทยแล้วด้วยเมื่อ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาจากนั้นพนักงานสอบสวนค่ะเขาก็รวบรวมพยานหลักฐานทำงานเร็วเลยนะคะขออำนาจศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นและฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนื่องจากพฤติการกระทำ
ความผิดนั้นโหดเหี้ยม ล่าสุดค่ะหน่วยหนุมานกองปราบคุมตัวนายธนวัฒน์พุ่มเข็มทองหนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมกับนายสันติและนายสามารถลวงฆ่านางสาวพจนีแซ่หลี่และนายประเสริฐโนราชสามีภรรยาชาวไทยแล้วก็นำศพขึ้นรถยนต์ไปทิ้งเนี่ยนะคะได้แล้วแล้วคือตัวนายธนวัฒน์เนี่ยก็คือหนีกลับมาที่ไทยกบดานอยู่ที่พื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์จนถูกจับกุมเมื่อเช้าที่
งที่บ้านไม่มีเลขที่ตำบลดงมูลอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนแล้วนะคะ เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพว่าร่วมกับนายสันติกับพวกอีกหนึ่งคนก่อเหตุใช้ท่อนเหล็กตีสองสามีภรรยาจนเสียชีวิตจากนั้นนำศพขึ้นรถยนต์ไปทิ้งก่อนหลบหนีกลับมาที่ไทยและก็มากบดันในพื้นที่กาฬสินธุ์ค่ะได้ตัวแล้วสองยังเหลืออีกหนึ่งนะคะ